หากคุณผู้ชมชอบทานก๋วยเตี๋ยว

เขายังคงส่วนผสมที่เข้มข้นในการผลิต
สามารถครองใจผู้บริโภคมาได้ถึง สามสิบ ปี

ตามพร้อมกันจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ดเด้งไหลมาตามรางดูน่ารับประทานเป็นผลผลิตจากบริษัทอุตสาหกรรมแชมป์ผู้ผลิตลูกชิ้นเนื้อแชมป์และลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้ง บดินทร์ ฉัตรมารีรัตน์หรือนายห้างเพ้งเล่าว่าแรกเริ่มทำธุรกิจนี้แบบครอบครัวที่ลงขันกันทำลูกชิ้นขายโดยใช้ชื่อแบรนด์ที่แตกต่างกัน

เพื่อจะให้มันสามารถขายคนเดียวได้
ที่การทำฮะ อยู่ที่การผิด อยู่ที่เราเข้าไปดูแลว่าเออวิธีทำต้องสม่ำเสมอต้องให้มันได้มาตรฐาน เวลาทำต้องได้เวลาไหมอะไรอย่างนี้นะฮะคือจริงๆแล้วลูกชิ้นเนี่ยมันมันเทคนิคอยู่ที่การให้เวลา และตัวเครื่องจักรด้วย กรรมวิธีการผลิตอย่างที่เห็นนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อ
โดยขั้นตอนแรกนำเนื้อวัวมาบดละเอียดด้วยเครื่อง
เสร็จแล้วใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงเข้าไปในเครื่องบด
จะเห็นว่าขั้นตอนนี้ลูกชิ้นที่นี่ไม่มีแป้งปนเป็นเนื้อวัวล้วน
ระหว่างนั้นเทน้ำแข็งใส่ตามสูตรเพื่อให้เนื้อลูกชิ้นเด้งโดยไม่ต้องใส่สารบอแลก
จากนั้นลำเลียงผ่านเข้าสายพาน เครื่องบีบให้เป็นลูกเล็กขนาดพอดีคำ
ก่อนส่งมาในรางต้มบอยเลอร์ อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส
ก่อนส่งต่อมาที่หม้อต้มที่ร้อนกว่าเดิม
จากนั้นพนักงานจึงตักมาพักไว้ในกระบะเพื่อรอให้แห้งดี
เสร็จแล้วจึงลำเลียงเข้าไปในห้องแพ็คเพื่อบรรจุถุงตามขนาดต่างๆต่อไป
จุดเด่นของลูกชิ้นแชมป์และนายห้างเพ้งคือความสะอาดและรสชาติที่อร่อย
โดยมีลักษณะการขายที่หลากหลาย
และแฟรนไชส์ในห้างเพ้งซึ่งเป็นลูกชิ้นหมู
นอกจากนี้ยังแบ่งขายปลีกตามห้างโมเดิร์นเทรดอีกด้วย
ตลอดการดำเนินธุรกิจมานานกว่า สามสิบ ปี
ผู้ก่อตั้งบริษัทอุตสาหกรรมลูกชิ้นแชมป์ยอมรับว่า
การขยายธุรกิจจำเป็นต้องมีแหล่งเงินทุนที่ดี
ธนาคารกรุงเทพเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ชื่อของลูกชิ้นแชมป์
สามารถขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง ก็เงิน
ทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยกู้ธนาคารกรุงเทพ ก็ ให้เงินกู้มาอันนี้ก็ใหม่ๆก็ให้เงินกู้มาครั้งแรกก็มาซื้อตึก แต่มาซื้อที่ แล้วก็มาสร้างตึกตั้งตั้งโรงงาน แล้วก็ที่คลองแปดก็สร้างประมาณหกสิบกว่าล้าน ปัจจุบันบริษัทอุตสาหกรรมแชมป์มีโรงงานผลิตลูกชิ้นอยู่สองแห่ง

ที่ลาดพร้าว หกสิบสี่ ซึ่งเป็นโรงงานเดิม
และโรงงานแห่งใหม่ที่คลองแปดจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตให้สามารถแข่งขันได้มากขึ้น
ผมว่านะเดี๋ยวนี้ การทำลูกชิ้นมันก็เกิดขึ้นมามากฮะ

เมื่อสมัยก่อนมันทำลูกชิ้นจะทำได้เป็นยาก
สูตรดีๆเนี่ยสูตรเก่งนี่จะไม่ค่อยเป็นกัน
เพราะเดี๋ยวนี้การขายน้ำยาเอ่ยอะไรเอ่ยถึงกันหมด มันมันมัน
ผมคิดว่าวิธีและวิธีการทำลูกชิ้น

มันก็รู้สูตรจากโรงงานเนี่ยก็ไม่สอน

แต่ว่ามันก็มันก็อยู่ที่ฝีมือแหละฮะ
อยู่ที่ฝีมือการละเอียดอ่อนการผลิต
ว่าเออเราเข้าใจท้องตลาดว่ายังไง
ว่ารสชาตินี้มันต้องได้อย่างนี้นะ
รสชาตินี้ต้องแข็งไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไป

แม้ว่าธุรกิจอาหารแปรรูปจะมีการแข่งขันสูง
เพราะผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น
แต่ผู้ประกอบการเชื่อว่าหากรักษาคุณภาพสินค้าไว้ได้
เพราะเป็นอาหารที่ช่วยตอบโจทย์
เรื่องความสะดวกสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน